ไปเจียงใหม่กันต่อเพราะตอนนี้หน้าหนาวทุ่งดอกคอสมอสบานสะพรั่งรอรับนักท่องเที่ยว
จริงต้องบอกว่าบานมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แต่ตอนนี้ยังบานอยู่นะคะ
ซึ่งเชียงใหม่เขาดังมากนะเรื่องของดอกไม้รับ หน้าหนาวทุ่งดอก
ไม้ที่เชียงใหม่ดังมากคุณนี่ค่ะหนาวนี้ไปที่นี่เลยนะคะ
ทางเทศบาลเมืองแกนพัฒนาตะบนเมืองแกนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เขาเชิญชวนให้ไปเที่ยวหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่สิบสามเขาจัดขึ้นแบบนี้
ซุ้มให้นักท่องเที่ยวนะคะบอกเลยว่ามีบริการถ่ายรูปต่างแล้ว
เขามีบริการกาแฟร้อนกาแฟเย็นชิมไข่เจียวผีเสื้อสมุทรที่ลานเพลินใจฟรีด้วย
แล้วนักท่องเที่ยวคุณค่ะคุณมาเป็นครอบครัวคุณมาเป็นคู่รักเพื่อนฝูงอะไรได้หมด
มาสัมผัสอากาศหนาวเย็นแบบนี้ถ่ายรูปคู่กับสวนดอกคอสมอสสวยแบบนี้
มันสวยมากเลยอะ สวยมากแล้วบานสะพรั่งแบบนี้นะคะ
ภายในสวนเขามีกังหันด้วยนะกังหันเมืองแกนแล้วก็มีรองเท้ายักษ์
แล้วก็ก๊อกน้ำลอยฟ้าจักรยานหรือว่ารถถีบยักษ์พร้อมปินโตขนาดใหญ่
จะมีแบบกังหันมีทุ่งดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ

คือเขาเป็นนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ
ว่าการจัดงานนี้นะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ให้ชาวไทยชาวบ้านในพื้นที่

ก็ได้มาเที่ยวชมกันและทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาได้มีรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายในครัวเรือนของเขาได้ด้วยนะคะ
และภายในงานเขาจะมีรถรางรถรางเนี่ยให้บริการแล้วก็มีค่าบริการคนละยี่สิบบาท
ก็คือให้ชาวบ้านเขาได้มีรายได้อะค่ะคุณผู้ชม ผมว่าไม่แพง
ใครสนใจอยากจะไปเที่ยวชมไปถ่ายรูปสวยเดินทางไปได้เลยนะ
ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่มาตามถนนโชตนาแม่ริมเลยอำเภอแม่แตงนะคะ
จนถึงแยกไฟแดงให้เลี้ยวขวามาทางเขื่อนแม่งัดสมบูรณชน
เอาเป็นว่าดิฉันไม่รู้เส้นทางแต่อ่านให้ฟังประมาณนี้ละกัน
หรือว่าลองปักหมุดไปกันดูนะคะ
หนาวนี้กอดไผ่หนาวเมื่อใดบอกเฮาเตยเนอร์
มีโอกาสลองไปกันดูเพราะว่าเชียงใหม่ผมว่าก็เป็นหลายไอเดียสำหรับหลายคนที่คาดว่าจะไป
ช่วงนี้อากาศยังเย็นอยู่เพราะอย่างกรุงเทพวันนี้อุณหภูมิก็ลดลง
หลังจากที่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมแปลว่าต่างจังหวัดยังคงแบบอากาศดี
ดูกรุงเทพยังเย็นขนาดนี้แล้วต่างจังหวัดจะขนาดไหน
แน่นอนแต่บางคนบอกอุ๊ยเพิ่งกลับมาทำงานจะให้หยุดอีกแล้วเหรอ
แล้วแต่ลองหาวันหยุดเผื่อวันเด็กไงใช่ไหมไปกันเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ